ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เห็นแล้วก็สลดใจ
ไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
แม่แท้พาลูกสาวอายุเก้าขวบ ไปขายบริการทางเพศ
ไปให้ผู้ชายล่วงละเมิดทางเพศแถมยังอัดคลิปไว้ด้วยนะฮะ ค่ะ
เอาไปดูคลิปตรงนี้หน่อยกันแล้วกันนะฮะ

สี่นะ กี่ขวบครับปสาม
เขาเพิ่งจะเก้านี้
คือนี่คือเสียงแม่ของเด็กกับคนที่เขาคุยกันนะครับท่านผู้ชมครับ
แม่บอกลูกสาวอยู่ป๓อายุเพิ่งเก้าขวบ
คือความจริงมันจะมีคลิปที่เห็นหน้าผู้ชายเลย
ที่เป็นลูกค้าผู้ชายจะเห็นชัดเลยนะ
เพจนี้บอกว่าโรงแรมที่นครปฐม
แม่ถ่ายคลิปให้ผู้ชายกระทำทางเพศกับเด็ก
แม่เด็กพูดเองเลยบอกน้องอายุเก้าขวบอยู่ป๓
แถมข้างแม่เด็กยังมีเด็กสาวอายุน้อยกว่าน้องในคลิป
ที่อายุเก้าขวบอีกคนนึง
ใครเคยเห็นหน้าให้แจ้งมาได้
คลิปตอนนี้ว่อนอยู่ในกลุ่มไลน์คลิปโป๊แล้ว
หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ
หลายคนก็โอ้โหบอกรับไม่ได้
นี่ผู้ชายคนนี้ความจริงในคลิปจริงนี่เห็นหน้าชัดเลยนะ
นี่ฮะบอกให้ช่วยตามตัวมาดำเนินคดีกันหน่อยเถอะ
ทั้งผู้ชายคนนี้แล้วก็แม่ของเด็กด้วย
นี่ฮะท่านผู้ชมครับ
แม่ของเด็กที่พาลูกไปให้ผู้ชายคนนี้เนี่ยนะ
สมมุติว่าชื่อดาวก็แล้วกันนะ
เราเจอตัวนะฮะนี่ครับ
เธอยอมรับว่าทำจริงนะฮะ
คือบอกทำจริงแต่บอกว่าทำครั้งเดียว
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเมษายนปีหกสี่แล้ว
ตอนนั้นมีลูกค้าในเฟซบุ๊กติดต่อมาหา
บอกให้ขับรถไปหาที่นครปฐมหน่อยแต่ไม่รู้จุดเออว่าจะไปตรงไหนอะไรยังไง
เพราะว่าลูกค้าให้ไปเจอระหว่างทางแล้วก็เปลี่ยนไปขึ้นรถของฝ่ายชาย

เธอบอกตอนที่ลูกอยู่กับผู้ชายคนนี้เธอก็ถ่ายจริง
เพราะว่าเขาบอกเขาจะเอาคลิปเนี่ยไปขายให้นะให้ห้าร้อยถึงแปดร้อยบาทต่อคลิป
แล้วก็ส่งข้อความเนี่ยไปให้กับลูกค้า
ตัดสินใจทำเพราะเห็นว่าเงินดีได้ค่าขายบริการลูกสาว สามพัน บาท
อ้างว่าตอนนั้นเดือดร้อนเรื่องเงินทำครั้งเดียวแล้วจะไม่ทำอีกแล้ว

ทัวร์ลงยังน้อยไปด้วยซ้ำค่ะพี่อุ๋ย
ถูกต้องความจริงเนี่ยโอ้โหเด็กเก้าขวบนะฮะ
กฎหมายนี่เขารู้กันหมดแล้วนะ ไม่ต้องให้ใครมาบอกหรอกฝ่ายผู้ชายคนนั้นด้วยนะ ค่ะ
จริงค่ะแต่ว่าเป็นคนชักชวนพาไปทำพวกคลิปก่อน
ก่อนที่จะเคยพาน้องขึ้นงานครั้งแรกค่ะแต่เขาเป็นคนไปรับต่อ
ปีที่แล้วค่ะ เมษา ไปนครปฐม ที่เดียวครั้งครั้งเดียวค่ะ
ไม่ค่ะเลิกแล้วตอนนั้นเดือดร้อนเงินค่ะแล้วเขาเสนอให้ราคาดี
ก็พอเขาบอกให้ถ่ายค่ะก็มีตอนแรกอะมีแค่คนที่แบบเขาจ้าง
แต่ทีนี้ไม่ได้ขายต่อแต่ไม่รู้ว่ามันหลุดไปได้ยังไง
แย่มากค่ะเขาเลิกแล้วก็ไม่รู้ใครเขาทำให้มันหลุด
ตอนนี้ไม่รู้จะไปทางไหนอะ อืม เขาก็ทัวร์ลงแล้ว
ถ้าไปดูเฟซบุ๊คของแม่เด็กเนี่ยพบว่าผู้หญิงคนนี้เคยขายคลิปอนาจารย์ของตัวเองด้วยนะครับ
ของลูกสาวด้วยนะฮะให้กับผู้ชายที่ทักมาขอซื้อนะ
ภาพนิ่งก็มีคลิปก็มีเนี่ยมีแชทเป็นหลักฐานหมดเลย
ขายเป็นโปรก็มีนะกี่คลิปได้เท่าไหร่อะไรยังไงแบบพิเศษอะไรยังไง
นี่ฮะคือหลักฐานมันชัดหมดเลย เธอจะบอกว่าทำครั้งเดียวได้ยังไง
ล่าสุดช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับตำรวจปคม.
กองบังคับการปราบรามการค้ามนุษย์ ไปกับสพดอนพุธ
เพราะว่าแม่ของเด็กอยู่ที่สระบุรีนะนี่ฮะไปเอาตัวแม่ของเด็กมาแล้วนะครับ
และช่วยเหลือเด็กหญิงที่เป็นลูกมาแล้ว นี่นะฮะ หลังจากสอบปากคำเนี่ย
คือในส่วนของแม่ของเด็กนี่ยังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรนะฮะเดี๋ยวต้องสอบสวนสอบปากคำก่อน
ส่วนเด็กก็ต้องพาไปอยู่ในการดูแลของเจ้าหน้าที่ก่อน
เพราะว่าน้องเจอแบบเรื่องราวแบบมันสาหัสเหลือเกิน อ่าส่วนผู้ชายทั้งหลายเนี่ยนะ ค่ะ
ผมว่าไล่ได้ใช่ไหมคนในคลิปนี้ได้อยู่แล้ว เขาเจอแล้วพี่อุ๋ย
คือทีมข่าวของเราส่งข้อความมาบอกเดี๋ยวนี้เลยอะ
ว่าตำรวจบอกว่ารู้ตัวผู้ชายที่อยู่ในคลิปแล้วอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครปฐม
อืมอยู่ใกล้ใกล้กับโรงแรมแห่งหนึ่งแต่ยังไม่ได้บอกว่าโรงแรมอะไร
ก็ที่แม่เด็กบอกเขานัดเจอที่นครปฐม ใช่รู้แล้วค่ะว่าเป็นใครค่ะ
ก็คือในคลิปมันเห็นหน้าไงเหมือนที่พี่ อุ๋ยบอกอะ มันเห็นหน้าชัด โอ้ยชัดเลยใน คลิปอะ
แต่ว่าในแชททั้งหลายเนี่ยผมว่าก็ไปเอาต่อได้นะใช่ไหม
อย่างนี้มันเกินไป มันเกินไปมากค่ะ
อืม คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ข้อมูลความคืบหน้า